ยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์กันจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้ว

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ในความสูญเสียมันก็ควรจะมีสิ่งที่ได้มา
ชดเชยทดแทนบ้าง ถึงจะทดแทนไม่ได้ทั้งหมด
ทดแทนได้ไม่เท่าแต่ก็ถือว่ายังดีกว่าสูญเสีย

เมื่อวานนี้เห็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แพทย์หญิงวรลักษณ์หมอกระต่าย
ที่ถูกบิ๊กไบท์ชนบนทางเท้าเนี่ย

คือจากนี้ไปเรื่องของคุณหมอก็จะกลายเป็นอดีต
แล้วจะค่อยลืมลืมเลือนไปกับการเวลา
ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่จะได้มา
กำลังจะเกิดขึ้นหลังการสูญเสีย
เหมือนที่พ่อของคุณหมอพูด
ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่จะส่งผลต่อความปลอดภัย
ของผู้ใช้ถนน บนทางข้ามทางม้าลาย
ก็คือว่าจะมีการสังขยนา
เรื่องของการข้ามถนนตรงทางม้าลาย

หลังจากปล่อยประละเลยมานาน
จนทางมาลายในบ้านเราไม่มีความหมาย

คือเรื่องนี้เนี่ยต้องดูเป็นสองส่วนนะครับ
คือสภาพทางพฤติกรรมกับสภาพทางกายภาพ
เอาทางสภาพทางกายภาพ
ก่อน คือที่ผ่านมาเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปล่อยประละเลย
ให้ทางมาลายหลายจุดอยู่ในสภาพเหมือนกับว่า
ไม่เป็นทางมาลาย เหมือนกับว่าเลิกใช้ไปแล้ว
มีสีขาวทาบนถนน แต่สีก็จางเลอะเลือน
ไม่เห็นคนที่ขับรถมา
มองไม่เห็นว่าเป็นทางม้าลาย มันจะมีป้ายเตือน

เขาจะมีป้ายเตือนเป็นป้ายเตือนสามเหลี่ยม
ก็มีมั่งไม่มีมั่งแล้วตรงทางมาลายเนี่ย
เขาจะมีไฟไฟกระพริบสีเหลืองเหลือง
เตือนว่าอันนี้เป็นทางมาลายนะ มีเยอะเลยครับ
ที่ใช้การไม่ได้ไฟดับไฟเสีย
ไฟมันมัวจนมองไม่เห็น หรือบางทีก็มีต้นไม้ของกอทม.
บทบังจนขับคนขับขี่รถมองไม่เห็นว่า
ข้างหน้านี้เป็นทางมาลาย ไม่มีใครสนใจ
มาทางมาลายหลายจุดมันทำให้มินเมต่ออันตราย
เช่น ทำไว้ใกล้ใกล้สัญญาณไฟเขียวไฟแดง
เวลานี้เนี่ยพอไฟเขียวไฟแดงตรงไหน
เราจะพบว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมารออยู่ข้างหน้า
พอได้ไฟเขียวปั๊บก็จะพุ่งแบบทะยานออกไปข้างหน้า
แล้วไปสักแป๊บหนึ่งอ้าวเจอทางม้าลายมีคนข้าม
เขาก็เบรกไม่ทันเพราะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันหยุดไม่ง่ายเหมือนรถเก๋งนะครับ ถ้าหยุดไม่เป็น
เบรกกระทันหันเขาก็เสียหลักนี่คือเรื่องของกายภาพ
ซึ่งจะต้องปรับเปลี่ยนกันยกใหญ่ วิธีการจะปรับเปลี่ยนได้ก็ต้องลงทุน
ค่าดำเนินการทาสีใหม่ ซ่อมบำรุงไฟ
ซ่อมบำรุงไฟสัญญาณปักป้าย ใหม่ทั้งหมด
แน่นอนต้องใช้งบประมาณ ซึ่งถ้าจะทำ
มันต้องเริ่มทำทันที ทำในช่วงนี้แหละ
เพราะว่าถ้าปล่อยไปนานเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำ
ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน อาจจะทำไม่ได้ทั้งทีแต่
อย่างน้อยก็เริ่มต้นจัดเรื่องงบประมาณ
ให้มีงบประมาณไว้ชัดเจนก่อนว่ามีงบประมาณแล้วนะ
จะเดินหน้าประกวดราคาทำแล้วนะ
อันนี้เป็นเรื่องของราชการ ราชการต้องทำ
ส่วนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ และพฤติกรรมของคนข้ามถนนเนี่ย
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ ต้องรณรงค์และใช้กฎหมาย
ปรับพฤติกรรมอย่างจริงจังเสียที ทุกวันนี้มันอยู่ในสภาพพอกันครับ
พอกันทั้งคนขับขี่รถและคนข้ามถนน พอกันก็คือว่าคนขับขี่รถเนี่ย
ไม่หยุดให้ข้าม เพราะเขาเห็นว่า
คนข้ามถนนเนี่ยมั่ว ไม่ใช่ทางม้าลายก็ข้าม
ฉะนั้นพอถึงทางมาลายเขาก็ไม่หยุดให้ สุดท้ายก็เกิดสภาพต่างฝ่าย
ต่างไม่ให้ความสำคัญกับทางม้าลาย คนที่จะข้ามถนนเขาบอกว่าไปข้ามทางม้าลาย
รถก็ไม่หยุดอยู่ดี ฉะนั้นข้ามตรงไหนก็ข้าม
เรื่องที่ว่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเกิดนานแล้วครับ
ตอนที่ผมทำหนังสือพิมพ์อยู่หลายสิบปีก่อนเนี่ย
พอมีเรื่องอย่างนี้ก็มีคนเสนอให้ออกกฎหมายแบบแบบแก้เผ็ดกัน
เสนอกันว่าเออรถคันไหน ไม่จอดให้คนข้ามทางมาลาย
ต้องลงโทษให้หนักนะปรับให้แพงนะยึดใบขับขี่เลยนะ
เอาในมุมกลับ คนที่ข้ามถนนในเขตเมือง
ถ้าไม่ข้ามทางมาลาย ก็ต้องถูกลงโทษหนักด้วยเหมือนกัน
คือถูกปรับ เอากันถึงขั้นว่าถ้าไม่ข้ามทางม้าลาย
ถ้าถูกรถชนให้ถือว่ารถไม่ผิด คือเจ็บฟรีตายฟรี
ถ้าไม่ข้ามทางมาลายนี่เคยมีข้อเสนอกันแบบเนี้ย
เอากันในชนิดที่ว่าแก้เผ็ดกัน ทีนี้ย้อนกลับมา
เรื่องกายภาพเรื่องการปรับปรุงทางมาลาย
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของทางราชการ ในกรุงเทพก็เป็นเรื่องของกอทม.
ต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องของเทศบาล ถ้าจะทำจริงเนี่ย
ผมคิดว่าไม่มีปัญหาทำเถอะ แต่ว่าเรื่องประการหลัง
เรื่องของพฤติกรรมคนขับขี่รถ และคนข้ามถนนเนี่ย
อันนี้ไม่ง่าย เพราะมันเป็นเรื่องของจิตสำนึก
มันเป็นเรื่องวินัยที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก บ้านเราเนี่ย
เราไม่ได้ปลูกฝังให้คนเคารพเรื่องระเบียบวินัยบนท้องถนน
เหมือนในต่างประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนมาตั้งแต่เด็ก
เรื่องระเบียบวินัยการจราจร การข้ามถนนการใช้ถนน
โตขึ้นมาเขาก็ชินมาตั้งแต่เด็กบ้านเราเนี่ยในโรงเรียนมีครับ
เวลาฝึกเวลาสอนกันในโรงเรียนเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
แต่พอจบออกมาแล้วโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ทำ
แต่ในโรงเรียนมีครับมีหลักสูตรอะไรต่ออะไรเรื่อง
พวกนี้ฝึกกันไปไหนก็ถือทงข้ามถนนกันเป็นแถวระเบียบเรียบร้อย
แต่ว่าพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ไม่ทำ
ประการถัดมากฎหมายเรามันหย่อนยาน ผู้บังคับใช้กฎหมาย
ก็ทำงานแบบแบบจัดอีเวนต์อะ
คือพอมีเรื่องขึ้นมาทีนึง ก็จัดอีเวนต์
เอาจริงเอาจังกันเป็นพักพัก ทำไปสักพักหนึ่ง
เลิกกลับมาเหมือนเดิม
ผมเคยจำได้ว่าตอนที่ทำหนังสือพิมพ์เนี่ย มันเกิดเหตุรถชนคนตายบนทางม้าลาย
แบบนี้แหละโอ้โหตอนนั้นทั้งตำรวจทั้งกอทม
ให้ความสำคัญเอาจริงเอาจังกับเรื่องคนข้ามทางมาลาย

ชนะสงคราม สนชนะสงคราม ปฏิบัติการเลยครับ
ไปตั้งโต๊ะอยู่ตรงเกาะกลางถนนที่จะข้ามที่บางลำพู
นึกออกไหมฮะข้ามจากบางลำพูจะข้ามมา ตรงวัดบวร
ตรงนั้นมันมีเกาะกลางอยู่ คนชอบข้ามไปข้ามมาตำรวจไปตั้งโต๊ะเลย
ตั้งโต๊ะแล้วก็จับมานั่งปรับกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยตอนนั้น เราก็บอกเออดี
แต่ทำได้พักเดียวฮือฮากันอยู่พักเดียวเลิก
แล้วทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
จนกระทั่งคุณหมอกระต่ายต้องมาเสียชีวิต
มันประชาชนก็ทำตามเฉพาะช่วงที่ลนรงค์กันเท่านั้น
พอหยุดรณรงค์ หยุดจับหยุดปรับ ก็หยุดปฏิบัติตามกฎหมาย
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
เราทำกันไม่ต่อเนื่อง เราไม่คงเส้นคงวา
เราทำวูบวูบวาบวาบ เราทำกันเป็นพักแบบจัดอีเวนต์
ผมก็เลยหวังว่า คราวนี้ที่เห็นใครต่อใครที่บอกว่าจะปฏิบัติการสังคายนาเรื่องเรื่องทางม้าลาย
ก็หวังว่าจะทำกันอย่างจริงจังจริงจังอย่างเดียวไม่พอต้องต่อเนื่อง
เอาให้เห็นว่าต่อไปนี้ทางมาลายพึ่งได้
ใครเอาขาแห่ไปวางอยู่บนทางม้าลาย รถจะต้องหยุดให้
รถก็หวังว่าต่อไปนี้คนไม่ข้ามถนนมั่ว
ให้ข้ามเฉพาะทางม้าลายเขาก็ยินดีปฏิบัติให้
ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างนี้ ทางม้าลายก็ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่ข้ามทางม้าลายแล้วไปยืนอยู่กลางถนน
จะถอยเดินเดินกลับมาทางฝั่งเก่าก็ไม่ได้
เดินไปข้างหน้าก็ไม่กล้าเพราะรถไม่หยุด
ชวัดเฉวียนกันอยู่อย่างเงี้ย ป๊อปโฮปเนี่ย
ตอนที่เขามากล่อมขวัญทหารที่เวียดนาม
เขาแวะมาเมืองไทย เขาบอกว่าเขาไปเวียดนามมาเนี่ย
ที่อยู่ในภาวะสงครามเนี่ยเขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่เสี่ยง
เท่ากับมาข้ามถนนตอนอยู่ในกรุงเทพ
โอ้ยอับอายขายหน้าเขาไปทั่วโลกครับ
นี่คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางมาลายที่กำลังสังขยนากันครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน